ถ้าทำไม่ได้จะพิจารณาโครงสร้างรวมทั้งผู้ปฏิบัติงานใหม่ทั้งหมดครับ

รัฐวิสาหกิจนะครับร่วมกับรัฐมนตรีและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยท่านนายกเองก็บอกว่าหลังจากการประชุมครั้งนี้เสร็จสิ้น ให้เวลาคณะทำงานทุกคณะดำเนินการเรื่องที่รับผิดชอบให้เสร็จใน สาม เดือน ขีดเส้นตายเลยครับ
แต่หากสามเดือนยังไม่เรียบร้อยหรือไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็จะต้องดูงานโครงสร้างรวมทั้งหมด
ผู้ปฏิบัติงานทั้งหมดที่ผ่านมาว่าทำได้หรือไม่ได้ก็มีการปรับใหม่
ทางนี้จากการตรวจสอบก็ยังพบว่ามีปัญหาหลายเรื่องนะครับในการปฏิบัติ
จึงต้องมีคณะทำงานปฏิรูปขึ้นมาเช่นเดียวกันกับการแก้ปัญหารัฐวิสาหกิจทั้งระบบ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็อยู่ในความร่วมมือแล้วก็จิตใจของผู้ปฏิบัติงานทุกคน
ที่อยากจะทำให้มันเกิดขึ้นเพื่อให้เป็นผลดีกับประเทศครับ
จากนั้นเวลาประมาณบ่ายสองท่านนายกเองก็จะเป็นประธานในการประชุม
คณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลครับ